คุณผู้ชมคะบรรยากาศล่าสุดขณะนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะคะ พิธีรดน้ำศพนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
โดยเจ้าภาพนั้นนะคะได้ให้พิธีกรประกาศให้ประชาชนซึ่งมาร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของปอทฤษฎีนั้นได้ทยอยต่อแถวกันเข้าไปรดน้ำศพ
โดยในวันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นั้นได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีด้วยนะคะ
ทั้งนี้ค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศโปรดให้นายสุริยพันธ์ราชวังเมืองผู้ช่วยผู้ควบคุมวังเทเวศเชิญน้ำอาบศพส่วนพระองค์
และเชิญพวงมาลาประธานไปวางที่หน้าหีบศพของป.ทฤษฎีสหวงศ์ที่ศาลาธรรมานุภาพสองวัดกลางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะบริเวณในศาลาสองนี้พิธีกรกำลังพูดถึงคุณงามความดีของปอทฤษฎีที่เขาสร้างไว้เมื่อสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่
และพูดถึงประวัติของปทฤษฎีให้กับประชาชนได้ทราบด้วย
โดยก่อนหน้านี้หนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะคุณผู้ชมฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก
แต่ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาหนักขนาดไหนก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางมาร่วมไว้อาลัยของประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์และคนที่ชื่นชอบในตัวปอทฤษฎีเลยแม้แต่น้อยค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าบรรยากาศด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ มีประชาชนเข้ามาจับจองเต็มพื้นที่ศาลาสองและล้นออกมาบริเวณรอบนอกด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับบรรดาสื่อมวลชนที่ปักหลักรอติดตามรายงานข่าวความเคลื่อนไหวในวันนี้กันอย่างหนาตาเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากนี้นะคะเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาค่ะ
โบแวนด้าภรรยาสาวรวมถึงน้องมะลิ
ได้เดินทางมาถึงที่สาราสอง
เช่นเดียวกับปินชวนันสหวงน้องชายคนเล็ก
นะคะ ในส่วนของคนบันเทิงที่เดินทางมาในวันนี้นะคะ
นอกจากจะมีทีนสราวุธมาทองที่เดินทางมาพร้อมๆกับภรรยาแล้ว
ยังมีอันวิทยาที่เดินทางมาถึงเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
พิธีกรนะคะได้ประกาศให้ประชาชนนั้นได้ทราบว่า
อีกหนึ่งคุณงามความดีที่ปอได้สร้างไว้
นั่นคือการตัดสินใจบริจาคอวัยวะให้กับโรงพยาบาลศิริราช
เพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษา
และเป็นประโยชน์ในวงการแพทย์
หรือเรียกว่าปอนั้นทำหน้าที่อาจารย์ใหญ่
ซึ่งถือเป็นบุญกุศลสูงสุดของปทฤษฎี
พระเอกในใจของประชาชนคนไทยด้วยค่ะ
รัชนีคำนึงควร ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดกลางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์